เพชรชาติพุทธซ้อนผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลชายหาดทีมชาติไทยประเภททีมหญิงก็บอกว่
ก็จะเลือกใช้นักกีฬาชุดเยาวชนลงแข่งขัน
เพราะว่าเป็นรายการระดับหนึ่งดาวคะแนนสะสมน้อย
ผู้เล่นหลักมาจากแชมป์แล้วก็รองแชมป์รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปี
แชมป์เอเชียที่จังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ซึ่งนะครับ นักกีฬาส่วนใหญ่มีทักษะที่ดี
ขาดเพียงแค่ประสบการณ์โดยคู่แข่งที่น่ากลัวนะครับ
ก็คงจะเป็นญี่ปุ่นแล้วก็โคลัมเบียส่วนสาเหตุที่ไม่ใช้ชุดใหญ่นะครับ
ทั้งวรพัฒนศรดารงรวมถึงคณิตถาหงพัก
แล้วก็ธนรัฐาอุดมชวีกับทางรำภัยพึกนุ่มวง
จากว่าต้องการให้มีสภาพร่างกายที่สดไปเล่นรายการต่อไปที่สงขลา
เพื่อเก็บคะแนนสะสมไปชิงแชมป์โลกให้ได้ทั้งสองทีมครับ
ของทักษะเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ
ก็ยังเหลืออย่างเดียวเรื่องของประสบการณ์ในการแข่งขันสำหรับนักกีฬาชุดนี้นะครับ
เพราะว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะมาทดแทนรุ่นพี่ได้อย่างได้อย่างเยี่ยมนะครับ
สำหรับทีมหญิงเนี่ยผมตั้งเป้าไว้อย่างน้อยเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยทีมที่ได้รองแชมป์นะครับ
เอเชียอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ย ผมคาดว่าจะต้องสี่ทีมสุดท้ายให้ได้ครับ
ก็ติดตามกันได้ถ่ายทอด เก้า ถึง สิบเอ็ด เมษายนทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี นะครับ ยิงสดจากลานอเนกประสงค์จังหวัดสตูลนะครับวอลเลย์บอลชายหาดรายการนี้
ปิดท้ายกันที่จักรยานทางไกลอนาชาติครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่ประเภททีมหญิงนะครับ
ก็เบียดทางยูมิคาจิฮาระนะครับนักปั่นทีมชาติญี่ปุ่นเหรียญทองเอเชียนเกม

ครั้งล่าสุดได้เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกเลยครับ
คว้าแชมป์สเตจไปครองนะครับนักกีฬาไทยของเรา
ซึ่งจุธาทิพย์ก็ยังถือว่าเก่งมากนะครับ

คือเสื้อสีชมพูนะครับในฐานะผู้นำเวลารวม
เสื้อม่วงในฐานะผู้นำของอาเซียน
แล้วก็เสื้อเขียวครับในฐานะเจ้าความเร็วนะครับ

ก็รับเงินรางวัลจากสมาคมกีฬาจักรยานไปทั้งหมด